คือเวลาสั่งซื้อของออนไลน์มันเป็นเรื่องของความเชื่อใจเนาะ

Add to cart จ่ายเงินอะไรเรียบร้อยนะคะ
ปรากฏของส่งมาถึงบ้าน

งงมากจนถึงขั้นเนี่ยต้องเอากล่องพัสดุ
หอบมาแจ้งความกับเจ้าหน้าที่

ใจร้ายมากนะน้องคนนี้ชื่อว่านัทพล
ระกูลน้องอายุ สิบห้า ปีนะคะ เป็นนักเรียนม สาม โรงเรียนแห่งหนึ่งในจังหวัดระยอง ก็รีบมาแจ้งความเลยบอกว่าถูกมิจฉาชีพออนไลน์หลอก คือเขาก็เห็นว่า

เขามีกำลังที่จะจ่ายได้เขาก็เลยตัดสินใจ
จะเลือกซื้อสุดท้ายเขาบอกว่าอะ
ขอเงินดาวน์ก่อนพันห้าละกัน

ผ่อนจ่ายกันไป ค่ะ เป็นไงล่ะคะพันห้าได้

เย็นวันที่สิบห้าธันวาคมที่ผ่านมาน้องเล่นมือถืออยู่ที่บ้าน
ที่ใช้ชื่อว่าอะไรรู้ไหมคะ อ้าวเบ้น ว่าอะไรคะ

ชื่อเขา นี่เห็นไหมเห็นไหม อ่า อ่า

นิดนึงจะเห็นเลยว่าเพจชื่อว่า อ้าว เบนไม่รู้ทักใครหรือเปล่านะ อ้าว เบน
เป็นผู้หญิงหน้าตาดีด้วยประกาศขายโทรศัพท์มือถือ ไอโฟน รุ่น แปด พลัส
ในราคา หนึ่งหมื่นสามพัน บาทถือว่าถูกมาก
แต่ถ้าดูจากภาพประกอบก็จะเห็นว่าเออหนึ่งมันเป็นของมือสอง
และสองเนี่ยมันดูมีร่องรอยอะรอยด้านหลังขีดขีด
มันก็มีชำรุดมีตำหนิอะไรแบบนี้ก็
ราคาหนึ่งหมื่นสามพันบาทน้องอยากได้ก็เลยส่ง
ขายเท่าไหร่แบบไหนเขาบอกว่าเอางี้

ที่เหลืออีก หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย เนี่ยให้ผ่อนปีหนึ่ง
เดือนไงเดือนละหนึ่งพันบาทผ่อนไปเรื่อย

ให้ผ่อนได้ราคาดาวก็พอไหวน้องเลยตัดสินใจอ้าวโอนเงิน
แอปพลิเคชันธนาคารออมสินบัญชีของตัวเอง
เข้าไปตามบัญชีที่อ้าวเบ้นส่งมาให้
ก็โอนไปเลยค่ะ หนึ่งพันห้าร้อย บาท
หลังจากนั้นอ้าวเบ้นก็บอกว่า
เดี๋ยวจะส่งสินค้ามาให้ตามชื่อที่อยู่นะ
ก็เป็นบ้านพักของน้องที่ตัวเมืองระยอง
เลิกเรียนกลับมาถึงบ้านเห็นกล่องพัสดุปรายศนีย์วางอยู่

ในที่สุดโทรศัพท์มือถือของเราก็มาถึงแล้ว
รู้สึกดีใจและขอบคุณเจ้าของร้านมากที่ส่งโทรศัพท์มา
รวดเร็วทันใจสั่งเมื่อวานได้วันนี้

ดูสภาพการแกะกล่องคือน้องแบบ
คือใจมันเต้นแรงมันอยากดูของ คือน้องฉีกกล่องเลยค่ะ โอ้โห ข้างในมันเป็นยังไง
แทบสุดน้องบอกว่าเห็นแล้วแทบช็อกเลยครับพี่
สิ่งที่อยู่ในกล่องเนี่ยไอโฟนแปดเนี่ยไม่มีแม้แต่เงาแต่ปลากระป๋องเนี่ยมาเต็มๆเลยห้ากระป๋อง
น้องบอกผมต้องตั้งสติอยู่พักนึง
พยายามติดต่อกลับไปหาอ้าวเบ้นติดต่อไม่ได้แล้วเลยรู้ตัวว่าถูกหลอกแน่นอน
ก็เลยไปบอกคุณพ่อคุณแม่แล้วคุณพ่อคุณแม่ก็พามาแจ้งความ
เบื้องต้นตำรวจประสานกับทางธนาคารแล้วนะคะเดี๋ยวจะตรวจสอบชื่อเจ้าของบัญชีที่โอนเงินเข้าไป
แล้วก็หาเบาะแสมิจฉาชีพรายนี้เพื่อจับตัวมาดำเนินคดีตามกฎหมาย
ขอบอกก่อนว่ามันมีชื่อมีบัญชีมีเลขอะไรอยู่เนาะสำหรับบัญชีปลายทาง
เพราะฉะนั้นตำรวจตามได้ไม่ยากแต่ขอบอกแบบนี้นะคะ
เตือนเอาไว้คือซื้อของออนไลน์เนี่ยมันเป็นความเสี่ยง

แล้วยิ่งถ้าซื้อของราคาแพงหรือของมีราคาอะไรแบบนี้
ต้องระมัดระวังให้ดีถ้าเป็นไปได้นะ
สมมุติถ้าอยู่ในพื้นที่เดียวกันนัด รับของจะดีที่สุด ค่ะ

เราก็อาจจะต้องมีการขอบัตรประชาชนขออะไรของผู้ขายมา

เอาคุณผู้ชมแชร์เข้ามานะคะวิธีการตรวจสอบ